ทำงานแล้วนะคะก็ต้องใช้รถโดยสารสาธารณะจะขึ้นจะลง
ระมัดระวังให้ดีนะคะเพราะว่าเกิดเหตุสลดขึ้นกับคุณลุงท่านหนึ่งค่ะ
เป็นผู้โดยสารรถเมย์ในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละนะคะในขณะที่ลงจากรถค่ะ
คุณลุงเกิดล้มแล้วเป็นช่วงเวลาที่รถเมย์เคลื่อนตัวพอดีค่ะ
ล้อหน้าด้านซ้ายทับคุณลุง เสียชีวิตที่หน้าป้ายรถเมย์เลยนะคะ
ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสนบูรณะได้รับแจ้งเหตุนะคะ
รีบลงพื้นที่ไปพร้อมกู้ภัยเลยค่ะเป็นอุบัติเหตุผู้โดยสารรถเมย์ถูกรถทับเสียชีวิต
จุดนี้อยู่ใต้ทางด่วนกิโลเมตรที่เก้าถนนสุขสวัสดิ์ค่ะ
ตำรวจเดินทางไปถึงจุดเกิดเหตุเจอรถเมคันนี้
เป็นคันที่ทับคุณลุงเนี่ยนะคะจอดอยู่เป็นรถปอหนึ่งสี่ศูนย์
และพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายหนึ่งรายค่ะนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ที่ล้อหน้าด้านซ้ายของตัวรถ
คนขับรถเมคันเกิดเหตุชื่อว่านายปัญญวัฒน์ลำมาชนอายุ สี่สิบสาม ปี
เล่าว่า ตัวเองได้มาส่งผู้โดยสารที่ป้ายใต้ทางด่วนกมเก้า.
เมื่อเปิดประตูให้ผู้โดยสารลงจากรถคิดว่าทุกคนลงหมดแล้ว
จังหวะนั้นกำลังจะออกรถค่ะไม่ทราบว่าผู้ตายไปล้มขวางหน้ารถตอนไหน
จึงออกรถไปล้อหน้าด้านซ้ายก็เลยไปทับร่างของผู้โดยสารที่ลงจากรถไปไม่นานและล้มอยู่
ถามว่าเคยเจอคุณลุงท่านนี้ไหมเป็นผู้โดยสารไหม
คนขับรถบอกว่าเจอบ่อยค่ะและไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุสลดแบบนี้ค่ะ
พอส่งผู้โดยสารลงป้ายใช่ไหมครับจอดรถพอจอดรถอะ
ส่งผู้โดยสารเรียบร้อยผู้โดยสารเดินลงหมดแล้ว ผมปิดประตูรถ พอ อ่า
แล้วเนี่ยคือผมจังหวะที่ผมจะออกรถผมก็มองด้านขวา
ว่ามีรถขวาไหมแต่ว่าจังหวะนั้นผมไม่รู้ว่าแกไปสะดุดอะไรแล้วล้ม
มาด้านหน้ารถผมนะฮะแล้วผมก็มองไม่เห็นอื
ด้วยความที่ว่าเราจะออกรถใช่ไหมครับแล้วก็มองขวาอย่างเดียวไม่รู้ว่า
แต่พอสื่ออีกทีได้ยินแต่เสียง อืม แล้วเป่าผมก็บอกเฮ้ย คนอยู่ข้างล่าง
เหยียบคนหรือเปล่าบอกลุงแก ไม่รู้ว่าลุงแกล้มไปตั้งแต่เมื่อไหร่
พนักงานสอบสวนสนราชบุรณะจะได้เชิญตัวคนขับรถคันนี้ค่ะ
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมส่วนร่างผู้เสียชีวิตมอบให้อาสาสมัครมูลนิธิ
ร่วมกตัญญูนำศพส่งชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชต่อไปค่ะ